กรณีนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมนะคะที่มีรุ่นพี่มหก สามคน
รุ่นน้องมสาม สามคนอยู่ในเหตุการณ์และรุ่นน้องบอกว่าอยากจะได้เลสข้อมือจากรุ่นพี่
ก็เป็นการตกลงกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่ก็บอกว่าต้องยอมถูกเตะที่หน้าอกสามทีนะ
รุ่นพี่ถึงจะให้เลสข้อมือแต่ปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งชั้นม๓
ที่ถูกเตะเข้าที่อกเนี่ยนะคะน้องเขาอาการหนักโคม่า
ล่าสุดเนี่ยค่ะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะแม่ของน้องมสามคนที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะ
น้องอายุแค่สิบห้าคุณแม่ก็ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้อาการของน้องแย่ลงเรื่อยค่ะคุณผู้ชม
คุณหมอบอกว่าอาการซุด แม่เนี่ยนะคะบอกว่าความรู้สึกอธิบายไม่ได้เลย
ก็เลยอยากจะให้รุ่นพี่ที่ทำร้ายน้องเนี่ยออกมาพูดความจริงว่าตกลงแล้ว
เป็นการร่วมกันทำร้ายร่างกายหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีแค่รุ่นพี่ชั้นโมหกคนเดียว
ที่บอกว่าเป็นคนเตะไปที่หน้าอกของน้องนะคะคุณแม่ก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างยุติธรรม
ส่วนทางโรงเรียนเนี่ยค่ะคุณแม่บอกว่าผู้มนุยการโรงเรียนมาเยี่ยมน้องทุกวันวันนี้ก็มา
ส่วนเรื่องของการรับเลสข้อมือที่รุ่นน้องต้องยอมโดนรุ่นพี่เตะที่อกสามทีเนี่ยนะคะ
ทางโรงเรียนยืนยันว่าโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นการรับน้องอะไร
เป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเขาเอง
อยากฝากทุกคนที่อยู่ตรงนั้นให้พูดความจริงให้ความร่วมมือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปแจ้งความที่บอกทุกคนคือเหตุการณ์เท็จทั้งหมด
เรื่องเองทั้งหมดแล้วคนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าที่ให้สัมภาษณ์หรือว่าให้ให้ข้อมูลตำรวจไปจะเป็นเรื่องจริงไหม
เพราะครั้งแรกคือการโกหกไม่เชื่อค่ะเพราะว่าถ้าคนต่อคนสามคนต้องมีอาการใกล้เคียงกันแต่อาการผิดกันเรากับฟ้ากับดินกับเหวใช่ไหมคะ
กระบวนการยุติธรรมอันนี้ไม่รู้ว่ายุติธรรมแค่ไหนนะคะแต่คือ การเป็นแม่ที่ต้องโดนลูกเป็นอย่างนี้มีลูกชายคนเดียวกับลูกสาวคนหนึ่งรับไม่ได้จริงๆ
โทษอะไรแค่ไหนไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่คือรับไม่ได้ อะไรมันแลกมันแลกไม่ได้ค่ะชีวิตลูกจะเหลือแค่นี้หรือแค่ไหนก็ไม่รู้
เมื่อไหร่หมอไม่รับปากใช่ค่ะ ก็คืออยากให้ตำรวจทำให้เต็มที่ที่สุด ผิดก็คือผิด
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครปฐมกระทรวงยุติธรรมได้ไปเยี่ยมอาการของน้องมสามนะครับ
พร้อมกับรับเรื่องการเยียวยาค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยผู้เสียหาย
โดยทางกระทรวงยุติธรรมจะเยียวยาค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงเบื้องต้นนะครับก็คือไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ขณะที่นายสุเทพชิตยวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเผยผลการตรวจสอบกรณีนี้
เบื้องต้นพบว่าเป็นการลักษณะประลองยุทธ์กันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
แต่ว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความตั้งใจยืนยันว่าไม่ใช่การรับน้อง
และเรื่องนี้ทางโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเป็นเรื่องของรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับ
เราจะช่วยเหลือในส่วนของค่ารักษาพยาบาลจ่ายจ่ายตามจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะคะ
แล้วก็ค่าตอบแทนความเสียหายขึ้นอยู่กับระยะเวลาการพักรักษาตัวของน้องว่าเกินเจ็ดวันเกินหนึ่งเดือนหรือว่าเกินสิบห้าวันเกินสี่สิบห้าวันขึ้นอยู่กับอาการในการพักรักษา
ที่สำคัญก็คืออาการของน้องนะฮะ ที่น่าเป็นห่วงที่สุดในขณะนี้ นะครับที่เหลือก็คือการป้องกันกันแล้วว่าจากนี้ไปจะทำยังไงไม่ให้มีทั้งระบบที่เกณฑ์กันไปเยอะๆแล้วไปรับน้องกัน โดยที่ทางโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยไม่รู้เรื่อง กับเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มกลุ่มกลุ่มแล้วไปทำอะไรที่เกินเลยแล้วก็ไปเจ็บกันแบบนี้นะฮะ อืมค่ะ ค่ะ อืม ใช่นะ